ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเดิมนะคะ

ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเข้าไปพบบ่อน้ำผุดอีกแล้วค่ะ

บ่อน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เพราะพญานาคมาเล่นน้ำ

ก็ไปเอาน้ำมาดื่มมากิน
มาดื่มมากินมาทาตามที่มันปวดมันเมื่อย
ชาวบ้านบางคนบอกว่าเฮ้ยมันทาแล้วมันหายนะ
เออ บางทีมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ

ก็ไม่รู้อะทีนี้แหละนี่ไง

นักข่าวของเราก็เลยทำหน้าที่ลงไปพิสูจน์กันหน่อยนะฮะ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขค่ะลงไปเลยนะคะที่อำเภอบัวใหญ่
หมู่บ้านรกฟ้าเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่เห็นไหมเห็นเอาทูบไหมน้ำเขียวนะคะ

ที่บริเวณบ่อน้ำผุดมีการตั้งโต๊ะ
แล้วก็เอาบายสีมาวางไว้ด้วยนะมีรูปปั้นพญานาค
ให้ชาวบ้านที่ไปเอาน้ำผุดเนี่ยมาทามากินเนี่ยได้กราบไหว้ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ก้มลงไปดูบ่อน้ำผุดนะ
คุณวีรศักดิ์ก็เอากับเขาด้วยก็ก้มดูด้วยค่ะ
ไปดูด้วยแบบนี้นี่เห็นไหมบายสีรูปพญานาคนะคะ
คุณวิทยาศักดิ์ก็บอกว่าเอ๊ะพอก้มลงไปดูเงยขึ้นมาก็ตั้งสติก็คิดต่อ
มันมีอะไรเหรอคุณกิติศักดิ์บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมันเป็นแค่น้ำ
น้ำแล้วก็บวกกับปลาช่อนตัวเล็กอีกหนึ่งตัว อยู่ในนั้นนะคะ อืม
แล้วนอกจากนี้ริมบ่อมีกระป๋องน้ำแก้วน้ำวางไว้สำหรับให้ชาวบ้านเนี่ยตักขึ้นมาดื่มแล้วก็มากิน นี่นี่ โอ้
เป็นป้ายของสาธารณสุขจังหวัดที่โคราชนะคะ ใช่เพราะเขาไปตรวจแล้วไงมันมีแบคทีเรียโคลิฟอร์ม ห้ามนำมาดื่มเด็ดขาด
ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้อาจจะเข้าสู่กระแสเลือด
แล้วทำให้ชาวบ้านติดเชื้อในกระแสเลือดได้
ติดเชื้อในกระแสเลือดได้ถ้าเอาไปดื่มไปกิน

มันถึงตายได้แต่ชาวบ้านถามว่าเชื่อไหม

บ่ยั่นก็ยังคงดื่มคงกินกันเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็พิสูจน์ต่อค่ะ
เอามือล้วงลงไปในบ่อ

จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สัมผัสแต่ไม่ถึงก้นบ่อนะ
เพราะว่าบ่อเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าลึกสักประมาณสิบสองเมตร
แล้วเจ้าของบ่อบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้น้ำที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมาจากไหน

แต่คุณกิติศักดิ์บอกว่าพอเอามือไปจุ่มดูนะ

ไม่มีกลิ่นแต่ลักษณะของเขาคือก็คันแขนแล้วค่ะ

คุณกิติศักดิ์ไปสอบถามชาวบ้านที่มาจากต่างอำเภอคือเหตุ

คุณสุรินอุตมารัฐ

เขาก็เชื่อว่ามีพญานาคมาเล่นน้ำในบ่อ
ก็เลยทำให้น้ำลักษณะเป็นผุดผุดผุดผุดแบบนี้นะคะเขาลองเอา
น้ำมาดื่มกินก็ปรากฏว่ารสชาติเนี่ยเปรี้ยวแต่ก็ไม่ได้รู้
สึกมีพลังอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมา ส่วนที่สาธารณสุขจังหวัด ครับ
เตือนบอกว่าอย่าเอาน้ำมาดื่มมากินเนี่ยเพราะมีสารเคมีปนเปื้อน
เนี่ยถามว่าชาวบ้านท่านนี้คุณสุรินทร์เชื่อไหมเขาบอกว่าก็
ก็เชื่อนะแต่ก็กินอะ ก็เชื่อนะแต่ก็กินอะก็ไม่ได้กังวลอะไรอะ

เพราะว่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยนะครับบอกว่า
เขาไปตรวจแล้วมันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้วก็
ถามคุณสุรินเสร็จแล้วไปถามอีกคนนึง
ทีมข่าวเราที่สังเกตการณ์อยู่ก็ยังเห็นว่ามีคนมาอีกใช่ไหม
ก็ไปถามนางหล่อสุโพเป็นชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกันอีก
นางหลอคนนี้ไปตักน้ำผุดในบ่อ
เอาไปทาที่แขนคุณผู้ชมแล้วบอกว่า
ที่ผ่านมาปวดเมื่อยมากเลยนะกินยาทายาก็ไม่หาย
พอรู้ว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่ามาจากพญานาคว่ารักษาโรคได้ก็มา
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยกินปุ๊บมันหายเจ็บอะ
เฮ้ยกินปุ๊บมันหายปวดทามันหายปวดเลยอะ
ไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว จะเจ็บเพราะมือคุณกิติศักดิ์ไม่ดีค่ะ เอาไปฟังเสียง
ไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขากินน้ำแล้วหายกันหน่อยคุณผู้ชม ค่ะ
แก้วไว้เดี๋ยวนี้ก็ยังใสอยู่คือเก่าเด้น้ำนี่ใสติงลิงอยู่คือเก่าเลย
เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแม่ ก็แม่นอยู่โอ้ยลูกสาวอยู่หันกินบ่ทีละบังโคกแล้ว อ่า
ก็สิกินที่เขาเป็นคนบ่สมบูรณ์ไปปัวไสก็บ่หายเลยอยากให้มันหาย ไปที่ไหนก็ไม่หาย
อย่าให้มันหายอะนะเออก็เลยมานะฮะทีนี้นางสุตรีจันปัญญานะ
เจ้าของบ้านที่มีบ่อนน้ำผุดก็บอกว่าเธอเนี่ยก็กินน้ำผุดอันนี้เหมือนกันแหละ
แต่ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาเตือนว่าห้ามดื่มมันมีสารพิษถึงตายได้เธอก็ไม่ดื่มอีกเลย
เคยห้ามชาวบ้านแล้วที่มากราบไหว้อย่าดื่มอย่าดื่มแต่ชาวบ้านก็
ก็ไม่กลัวนะเขาก็สามารถที่จะตักใส่ขวดกลับไปที่บ้านได้เหมือนเดิม
เรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นความเชื่อแต่ละบุคคล
แต่เธอเองก็เชื่อว่าน้ำเนี่ยมันคือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพญานาค
ก็หลายกว่าคนที่บ่เชื่อน้อยกว่าก็คือ
คนที่เชื่อเนี่ยมันมีเยอะกว่าคนที่ไม่เชื่อ

เขาเชื่อว่ามันกินปุ๊บทาปุ๊บมันหายเจ็บหายปวดอะไรก็ว่ากันไป
ก็อยากให้ระวังคือดินเราทั้งเดินทั้งเหยียบทั้งมีอะไรอยู่ตรงนั้นมันสกปรก
บางทีมันอาจจะเป็นน้ำน้ำบาดานใต้ดินก็ได้เพราะแบบตามอีสานเขาจะมีการขุดน้ำบาดานใช้กันเนอะ
ยังไงก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ